ตามความคืบหน้าหน่อยค่ะเหตุการณ์ที่บุรีรำที่มีอดีตสามีหึงโหดนะคะ
เอาอิโต้ไปฟันหัวอดีตภรรยาแล้วก็เอาน้ำกรดสาดนะคะ
เดี๋ยวย้อนไปดูภาพจังหวะที่พยายามที่จะมีชาวบ้านไปช่วยเหลือกันก่อนนะคะ
นี่ฝีมือเนอะนี่ฝีมือมันเนอะ มันหลายรอบแล้ว ยังค่อยอย่าบอกให้ผมคิดว่ามัน
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะ ใช่พี่อุ๋ยคือไอ้เรื่องสาดน้ำกรดเนี่ยนะคือ น้ำกรดอีกแล้วเหรอ
โอ้ตายแล้ว มันตั้งใจจะให้เขาทรมานแบบมันเป็นบาดแผลมันกว่าจะรักษามันกว่าจะอะไรตลอดชีวิตนะไอ้แผลน้ำกรดเนี่ย
แต่แต่ทางแพทย์เขาบอกว่าถ้าถูกน้ำกรดเนี่ยให้เอาน้ำสะอาดลาดให้ถูกแล้วนะฮะ เขาก็ทำถูกค่ะ
ใช่ต้องล้างล้างออกค่ะ เพียงแต่อย่าไปถู อย่าไปถูเท่านั้นเองมันเดี๋ยวมันจะเปื่อยยุ่ยไปกันใหญ่
ผิวหนังมันจะยิ่งเปื่อยยิ่งยุ่ยแผลมันจะยิ่งเยอะกว่าเดิม นางสาวเขียวอายุห้าสิบหกค่ะ ครับ
ถูกอดีตสามีเอาอิโต้ฟันหัว แล้วเอาน้ำกรดสาดหน้า โอ้เลยจะโหดขนาดนี้
เธอบาดเจ็บสาหัสร้องโอดครวญชาวบ้านมาช่วยเอาน้ำล้างอย่างที่เห็น
ปฐมพยาบาลแล้วก็ส่งโรงพยาบาลศูนย์บุรีรัมย์ ผู้ก่อเหตุคืออดีตสามีที่เพิ่งเลิกกันไปได้สองเดือน
นายจำรัฐนาคกระโทกหรือในหนุ่มอายุสี่สิบเจ็ด นี่นะคะผู้ก่อเหตุในวงกลมสีแดง

ของกลางก็คืออาวุธที่ใช้ก่อเหตุ

อดีตสามีรับสารภาพว่าก่อเหตุจริง
สาเหตุคือไม่พอใจที่อดีตภรรยาไปสนิทกับหนุ่มเพื่อนบ้าน
เห็นภาพบาดตาตอนที่ทำเตียงนอนด้วยกัน
แม้จะเลิกกันไปแล้วแต่ทำใจไม่ได้

เลิกไปแล้วแต่ทำใจไม่ได้แล้วไปทำร้ายเขาเนี่ยนะ
บอกว่าเนี่ยระแคะระคายมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้ว

ขอโทษอดีตภรรยาก็แล้วกัน
ทำไปเพราะทนไม่ไหวจริง

แต่เขาปฏิเสธนะเขาบอกพี่ก็หึงหึง
หึงทุกคนที่ที่เมียพี่ไปทำงานด้วย
นี่เรื่องจริงไหม แล้วทำไมเราถึงระแคะระคายว่าเขาเป็นชู้ ไม่จริงครับ
ก่อนหน้านั้นสี่เดือน หรือเราคิดไปเองไหม ไม่คิดไปเอง โอ้โห ดูสิ
สุดท้ายแล้วยังไงอะคะยอมรับผิดฝากขอโทษ
แล้วคนที่เขาบาดเจ็บสาหัสขนาดเนี้ย นี่คือมีดที่ใช้ก่อเหตุพี่อุ๋ยดูสิ
เล่มเบอร์เรอเลยอะฟันหัวอดีตภรรยา มัน แล้วตอนนี้มาขอโทษอย่างเงี้ยเหรอ
มันง่ายไปไหมอะคะ ญาติของผู้ก่อเหตุนางไปอายุหกสิบสี่
บอกว่าปกติหลานชายก็เป็นคนขยันทำมาหากินแต่พอเลิกกับภรรยาก็กลับไปอยู่
บ้านแม่ที่อำเภอลำปลายมาตรห่างจากบ้านภรรยาไปสิบกิโลครับ
หลานชายบ่นบ่นถึงโทรศัพท์ที่ภรรยาซื้อให้
เลิกกันไปภรรยามาขอโทรศัพท์คืน
นี่คือสาเหตุน้อยใจภรรยา เรื่องโทรศัพท์
อ้างว่าที่ผ่านมาหลานชายก็ทำงานหนัก
หาเงินเอาไปให้ภรรยาหมดเลยแล้วโทรศัพท์ก็มาเอาคืนก็เลยน้อยใจเรื่องนี้ พูดบ่ม
ฟังให้ฟังอยู่ เพราะว่าเขาคิดหลายเด้ เขาบ่นว่าไงยาย
นอกู เพิ่นก็มานอนคิดว่ามาแล้วก็ใจบ่ขาดเขา ก็

แกก็พูดมันก็โกรธที่ว่า

คุณผู้ชมคะอาการล่าสุด
อาการปลอดภัยแล้วพี่อุ๋ยโชคดีมากนะ
น้ำกรดที่สาดมันเป็นน้ำกรดเติมแบตเตอรี่
มันก็เลยไม่ได้กัดผิวหนังไปเยอะมากเท่าไหร่โอ้โห
แต่มันก็ แต่มันก็รักษาตัวอยู่อีกตั้งเท่าไหร่กว่าจะหายอะแล้ว
เข้าแบบที่หน้าอย่างนี้

ก็ยังโชคดีที่ไม่ได้โดนจุดสำคัญ

ถึงจะปล่อยให้กลับบ้านได้นะคะ
คือของอย่างนี้ต้องทำใจอย่างเดียวนะ ใช่